วันนี้รับร่างของดีเจโกแล้วนะคะ
คือร่างเนี่ยเคลื่อนถึงวัดแล้วล่ะแน่นอนว่าครอบครัวญาติญาติ
ยังคงทำใจไม่ได้นะคะทุกคนยังคงเศร้าศกเสียใจ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบกระทันหันจริงเมื่อวานนี้
พลัดตกจากโรงแรมย่านสุขุมวิทย์แล้วก็เสียชีวิตนะคะ
บ่ายเมื่อวานนี้ค่ะดีเจโกหรือว่าตรินเรืองกิจรัตนกุลนะคะ
อายุสามสิบหกปีค่ะ เขาตกจากดาดฟ้าโรงแรมในซอยสุขุมวิทยี่สิบ
แล้วร่างเนี่ยก็ไปอยู่ที่บริเวณบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ติดกับโรงแรมนะคะ
ตอนที่พบร่างก็คือกระโหลกศีรษะแตกแล้วก็แขนขาหักผิดรูป
ช่วงที่คุณแม่ค่ะ ได้รับแจ้งเหตุ แม่ก็เดินทางมาดูศพลูกชายนะคะ
คุณแม่เข้าไปนั่งใกล้ๆแล้วก็คุณแม่เอามือรองหน้าดีเจโกตลอดเลยค่ะ
เอามือลูบหน้าลูกลูบหัวลูกแล้วก็รองที่ใบหน้าตลอดร้องไห้แทบขาดใจ
เพราะไม่คิดว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นแม่บอกแม่ไม่รู้เลยจริงๆว่าลูกมีปัญหาอะไร
วันนี้ครอบครัวแล้วก็ญาติของดีเจโกนะคะก็เดินทางไปรับร่างที่สถาบันนิติเวช
โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาติไทยค่ะ
ครอบครัวนำเสื้อผ้าชุดโปรดของดีเจโกมาด้วยนะคะ เป็นเสื้อสีครีมกางเกงสีขาวค่ะ
ก็ชุดนี้นี่ค่ะมาเปลี่ยนให้มีรองเท้าผ้าใบด้วย
แล้วพี่สาวนะคะก็รับร่างดีเจโกขึ้นรถ
เพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดปริวาสราชสงครามค่ะ
ผลการชนะสูตรศพเบื้องต้นจากนิติเวชโรงพยาบาลจุฬาที่ระบุในใบมรณบัตรเนี่ย
ก็คือเสียชีวิตเพราะว่าอวัยวะภายในหลายแห่งฉีกขาด
สาเหตุก็คือตกจากที่สูงนะคะ รวมถึงมีบาดแผลถูกของมีคม
บาดที่ข้อมือซ้ายด้วย ในทางคดีค่ะพนักงานสอบสวนก็สอบปากคำพยานในที่เกิดเหตุ
แล้วก็ญาติของผู้เสียชีวิตไปบางส่วนแล้วนะคะก็ตรวจสอบรถดีเจโกด้วยว่ามาที่โรงแรมด้วยรถอะไร
มีรายงานว่าตอนที่ดีเจโกติดต่อขอเข้าพักที่โรงแรมเนี่ยแจ้งขอห้องพักที่มีอ่างอาบน้ำด้วยค่ะ
จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคะ ที่หน้าห้องพักที่ ดีเจโกเข้าห้องพักตอน สิบโมงครึ่ง
แล้วก็เดินเข้าออกประตูหนีไฟ ห้ารอบด้วยกันนะคะ
ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงยี่สิบแปดนาทีจนถึงเที่ยงครึ่ง ตอนสิบเอ็ดโมงยี่สิบแปดนาทีเนี่ย
ออกจากห้องด้วยเสื้อผ้าเป็นเสื้อสีดำ แล้วก็ใส่ผ้าเช็ดตัวพันข้อมือด้วยผ้าเช็ดตัวของโรงแรม
กลับเข้าห้องตอน สิบเอ็ดโมงสามสิบเอ็ดนาที จากนั้น สิบเอ็ดโมงสามสิบแปดนาทีออกจากห้องไปแค่นาทีเดียวค่ะ
แล้วก็กลับเข้ามาใหม่ จนกระทั่ง สิบเอ็ดโมงสี่สิบสี่นาทีนะคะ
ออกจากห้องอีกครั้งหนึ่งสวมชุดคลุมอาบน้ำของโรงแรมทับ
แล้วก็กลับเข้าห้องมาอีกรอบหนึ่งตอนเที่ยง ยี่สิบเอ็ด นาที จนเที่ยง สามสิบสาม นาทีค่ะ
ออกจากห้องมาอีกไม่ถึงหนึ่งนาทีก็กลับเข้ามาในห้องใหม่
แล้วเที่ยง สามสิบสี่ นาทีออกจากห้องครั้งสุดท้าย แล้วก็ไปเจอร่างตกลงไปที่ด้านล่างแล้วนะคะ
สำหรับกำหนดการสวดพระอภิธรรมและพิธีฌาปนกิจของดีเจโกนะคะ วันนี้จะเป็นพิธีรดน้ำศพสี่โมงเย็น
แล้วก็เป็นพิธีสวดพระอภิธรรม แล้วก็ สิบเก้า ยี่สิบ ก็จะเป็นสวดพระอภิธรรมเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะคะ
และอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนก็จะมีพิธีฌาปนกิจค่ะ
โดยทางเพื่อนในวงการบันเทิงนะครับโดยเฉพาะเหล่าดีเจที่เคยร่วมงานกันกับดีเจโกเนี่ย
ต่างก็เสียใจแล้วก็ตกใจมากนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาไม่มีสัญญาณบอกเหตุล่วงหน้าอะไรเลย
ดีเจโกเนี่ยเป็นดีเจที่จัดรายการ
มอบความสุขรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับผู้ฟังมาโดยตลอดเลยนะฮะ

เป็นคนที่สดใสและยิ้ม แย้มแจ่มใสตลอดเวลาด้วยครับ อืม
ในวันที่เกิดเรื่องเนี่ยช่วงเช้า
ดีเจโกยังไปทำหน้าที่จัดรายการวิทยุอยู่เลย

จัดชิปแทนดีเจพี่อั๋นด้วยฮะเพราะว่าดีเจ พี่อั๋นเนี่ยอืม

และนี่คือคลิปการจัดรายการ
วันสุดท้ายของดีเจโกครับ

จัดรายการช่วงเช้าเมื่อวานนี้ครับ
จัดแทนคิวดีเจพี่อันภูวนาถครับ

โดยดีเจโกเนี่ยได้ไลฟ์ผ่านทาง

มอบความสุขมอบรอยยิ้มเสียงหัวเราะ

นี่จะเป็นการจัดรายการวันสุดท้าย
ครั้งสุดท้ายของดีเจโก

บางคนบอกว่าพอไปย้อนฟังเนี่ย

ประโยคเหมือนดีเจโกเนี่ย
พูดว่าวันนี้มาจัดแทนพี่อัน

ในช่วงเวลาเที่ยงกว่า

ลางบอกเหตุจะจัดวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว
จัดแทนดีเจอันเป็นวันสุดท้าย

ตกบ่ายจะทราบข่าวร้ายว่า

ได้โพสต์ข้อความผ่านเพจ เฟซบุ๊ก
บอกว่าขอบคุณที่โกมาจัดรายการ

ตามที่สัญญาและบอกกับพี่ไว้ว่าพี่อั๋นไปอเมริกาไม่ต้อง
ห่วงเดี๋ยวผมจัดแทนให้เอง
คุยกันทุกวันแซวกันทุกวันเป็นน้องที่ผมรักและเอ็นดูชวน
เห็นสัญญาณผิดปกติอะไรเลย ไม่เคยเห็นกราฟที่แกว่งไกวของ
อารมณ์ใด นอกจากความน่ารักสดใสสม่ำเสมอจริง ๆ มีแต่เครื่อง
หมายคำถามมากมายเป็นล้านคำวิ่งวนในสมองและหัวใจของผม
ตลอดหลายชั่วโมงที่ผ่านมา น้องเป็นความทรงจำที่สว่างไสว รอย
ในรายการข่าวใส่ไข่เมื่อวานนี้บอกว่า เมื่อเช้าวันวานก่อน
คุณโกยังจัดรายการปกติอยู่เลย เขาบอกว่าจัดรายการปกติเมื่อกี้ทุกคนบอกว่าอ๋อยังเจอยังพูดคุยเชาๆดาด้าบอกยังนั่ง ใช่
พูดคุยกันอยู่เลย แต่เขาพูดในรายการ แล้วก็เกิดเหตุการณ์
เขาจะจัดรายการวันสุดท้ายแล้ว เขาว่าอย่างนั้น เช่นเดียว
ค่ะก็จะสนิทกันมากพูดคุยกันทุกเรื่อง ทุกช่วงเวลาในชีวิตสุข
กันและกันมาโดยตลอดเป็นเหมือนเพื่อนซีเพื่อนสนิทอีกคนหนึ่ง
นะฮะ เจ้าตัวมีการโพสต์คลิปแล้วก็บอกว่า ใช้ข้อความแบบเพื่อน
สนิทคุยกันเลยนะ กูรักมึง หลับให้สบายนะเพื่อนตลอดเวลา ค่ะ
สิบ ปีที่รู้จักกันมามึงคือความสุขของทุกๆคนนะ และนี่
คือคลิปความสุขความทรงจำในครั้งอดีตของทั้งคู่ฮะ
เดี๋ยวผมทวนให้นะครับ นอนกี่ชั่วโมง โอ้ช้าพอสมควรเลยนะ จ้ะ
คุณ เออ โอ้โห รู้ได้ไง วะ รูปแหล่งกักเก็บน้ำ อ่าเมื่อกี้
ใครกำลังขึ้นรูป น่าไม่อะไรนะ ไม่มีไม่มี ไม่ต้องเครียด
อะไรแชมป์ไม่มีอะไรพี่มี อะคำถามลุ้นถึงผ้านะคะวันนี้

คือหน้าเขาเนี่ยเปื้อนยิ้มตลอดเวลา

ช่วงหลังไมค์จบจากการจัดรายการ

เวลาเขามาซื้อกาแฟตอนช่วงสายๆครับเวลาเจอกันบ่อยๆ
คือหน้าเขาก็เป็นใบหน้าคือต่อให้ไม่ยิ้มก็ดูเป็นคนอารมณ์ดี
ดูหน้าเขาแบบเป็นมิตรพร้อมรับแขกตลอดเวลา

คนในวงการบันเทิงนักจัดรายการวิทยุบรรดาดีเจรุ่นพี่รุ่นน้อง
เพื่อนสนิททุกคนนั้นต่างเศร้าศกเสียใจมากนะครับ
ร่วมกันโพสต์ไว้อาลัยกับการจากไปของดีเจโก
ไม่ว่าจะเป็นดีเจพี่อ้อยดีเจโอปอล
ดีเจโกนั้นเคยได้รับรางวัลนาตราชด้วยนะครับ
สาขาผู้จัดรายการเพลงและบันเทิงยอดเยี่ยม
ประเภทรายการวิทยุอีกด้วย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ

ครอบครัวเนี่ยได้เคลื่อนร่างดีเจโกไปที่วัดปริวาสราชสงครามศาลาสาม

ครอบครัวบอกว่าขอทำพิธีเป็นการภายใน
ไม่อยากให้สื่อมวลชนเข้าไปเก็บภาพนะคะ
พี่มดก็ไปร่วมพิธีด้วยเนี่ยค่ะ
พี่มดดำนะคะไปถึงที่สาราก็ไปกอดครอบครัวดีเจโกก่อนเลยให้กำลังใจ
ก็นั่งอยู่ในสาราพักใหญ่ ๆ เลยนะคะ ก่อนที่จะขอตัวกลับ

วันนี้ก็น่าจะมาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวนั่นแหละ
นี่ค่ะ ทุกคนก็คือ ร้องไห้ นะคะ ครับ
ส่วนดีเจรุ่นพี่หลายๆคนนะคะไม่ว่าจะเป็นดีเจดาด้าดีเจเฟียส
วันนี้ก็มาร่วมรดน้ำศพเหมือนกัน
ทุกคนพูดถึงดีเจโกไปในทิศทางเดียวกันเลยค่ะ
คือเป็นรุ่นน้องที่น่ารักมาก
เป็นรุ่นน้องที่น่ารักแล้วก็เป็นที่รักของทุกคน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่ร่างของดีเจโก

หัวใจทุกคนก็ร่วงลงมาพร้อมกันกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ
หลายคนพยายามโยงว่าเอ๊ะ หรือว่าดีเจโกเป็นซึมเศร้าหรือเปล่า
ดีเจดาด้าดีเจเฟียสยืนยันนะว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ไม่ได้สัมผัสถึงอาการซึมเศร้าหรืออะไรของดีเจโกเลยจริง
เพราะเขาเป็นคนสนุกสนานและอารมณ์ดีมากจริงค่ะ
ตอนที่ด้ารู้ข่าวคือทางข่าวออกแล้ว
ก็เลยตกใจแล้วก็แบบเพื่อนดีเจค่ะก็โทรหากันว่า
รู้ข่าวหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตกใจแบบ
ก็ช็อกว่าแบบเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างนี้
เพราะว่าอย่างดีเจบางคนก็เพิ่งเจอกันเมื่อเช้า
จัดรายการแล้วก็แยกย้ายพอสิบโมงเช้าอะค่ะ
ก็แยกย้ายกันกลับบ้านก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ต่อหน้าเราในความรู้สึกเราเรามองว่าโกเป็นคนล่าเริงสนุกสนาน
เขาไม่เคยมีแบบแววตาของความเศร้าหรือว่ากำลังเครียด
กำลังคิดเรื่องอะไรอยู่อย่างนี้ค่ะไม่มี
หลังจากพิธีรดน้ำศพเสร็จนะคะก็มีการบรรจุร่างดีเจโก
เพื่อเตรียมสวดพระอภิษฐรรมเป็นคืนแรกค่ะ
บางช่วงก็มีจังหวะที่ภรรยาของดีเจโกค่ะ
นั่งนิ่งเลยนะคะ มองนิ่งอยู่แบบนั้นแล้วก็
ร้องไห้ออกมาค่ะ แสดงความเสียใจกับครอบครัวอีกครั้ง
แล้วก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวด้วยนะคะ